เรื่องนี้กันบ้างดีกว่าอันนี้ครอบครัวสุขสรรค์ของฝั่งดิฉันใช้คำว่าหันศาเลยทีเดียว
เรื่องครอบครัวหันศานะคอมเมนต์นี่แหละค่ะหันศาหันศารวมไปถึงเรื่องราวดราม่าอีรุงตุงนางเขาบอกว่าเชื้อไฟเชื้อดราม่าเหมือนจะมอด
หยอดต่อกันไปเลยค่ะเติมเข้าไปอย่าให้เชื้อไฟดับนะคะ
สังสรรค์อยู่ปกติอย่างงานเลี้ยงนะคุณ

กับช็อตขึ้นเวทีจับไมค์ร้องเพลง
โดยมีหวานใจไฮโซสงกรานก็ยืนเต้นกันอยู่ข้างนะคุณผู้ชมดูไปตามวงกลมในภาพนะคะ
ท่ามกลางลูกน้องของฝ่ายชายเนี่ยเต็มงานเลยค่ะ
ถือว่าเป็นการการันตีความแนบแน่นของนางเอกคนสวยกับสมาชิกที่
อาณาจักรโบเนซ่านั่นเองนะคะ
ดราม่าต่อเนื่องกันไปต่อเลยนะคะ
จากประเด็นของสาวแมทกับผลงานล่าสุดของผู้จัดดาวล้านดวง

ไวไปไวจริงเลยไม่ใช่โฆษณานะคุณ
ยังไงคะอันนี้เป็นละครแต่มันเร็วมาก
แล้วก็เห็นว่าตัดตอนจบที่แบบไม่กี่เดือนก็จบแล้วนะคะ

ข่าวที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะรูปคู่กับสงกรานเนี่ย
ทำละครเขาเรตติ้งร่วงแบบควบเลย
แล้วก็ร่วงลงไปอย่างเรื่อยด้วย
ส่วนเรื่องการตัดตอนเนี่ยพี่ไก่บอกตั้งใจมานานแล้ว
เพราะว่าคือเอาจริงละครเรื่องนี้มันถ่ายมานานแล้ว
แล้วไม่ได้ออนแล้วตอนนี้มาออนก็มันไม่ทันยุคทันสมัยแล้ว
เป็นละครดองเข็มเนาะถือว่าเป็นละครเก่ากว่าสามปี

แต่กรณีนี้พี่ไก่ก็บอกว่าแอบมีเข็ดอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ ค่ะ คนทั้งประเทศรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นกับตรงนี้เพราะฉะ

พี่ไม่ต้องการคำขอโทษคือเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิด
ขอโทษคือเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดอะเขาไม่ได้ทำผิดเขาเป็นเขาเป็นอย่างนี้ของเขา
ใช่ไหมเขาก็เป็นคนที่ตรงๆแล้วชัดเจน อ๋อ ค่ะ คุณ อืม ยอม ยอมรับว่า ส่งผลกระทบ เลย อืม นะคะ ผู้จัด ละคร เข้าใจก็ยังดีแต่ก็ต้อง ปาดเหงื่อเหมือนกันนะคุณกว่าจะเป็นละครเรื่องหนึ่ง อะเออโฆษณง โฆษณากว่าจะไปขายมาได้กว่าจะเรียกเข้ามาได้เนี่ย เออ หายหมด นะเออนะคะคุณอะก็ต้องยอมรับกันไปนะไม่เป็นไรพี่ไก่ค่ะให้กำลัง ใจเรื่องหน้าละกัน ค่ะ